เรื่องพวกการพนันพนันสีเทา

ก่อนอื่นเลยคือไม่กลัวคนคนต้าน

จะไปสนับสนุนการพนันจะมาเอาอะไรถูกกฎหมงถูกกฎหมายมัน
คือนี่คือประเด็นนะครับเราไม่ได้ส่งเสริมการพนันเลยนะครับ
แต่ว่าเรากำลังบอกว่า
เรามายอมรับกันเถอะว่าการพนันมันมี
แล้วก็เราจะพยายาม ปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการพนัน
และการพนันที่เกิดขึ้นเนี่ยเอามาไว้บนที่สว่าง
บนโต๊ะเนี่ยดีกว่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นอยู่ในที่มืดนะครับ
ซึ่ง ประเด็นอยู่แค่นั้นเลยนะครับครับ

ซึ่งความจริงก็เคยมีคนพูดกันมาอยู่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
อย่างเช่นเราจะทำกาซิโนไหมเราจะทำอะไรไหม
แต่มันไม่เคยมีมีพักไหนหรือว่ามีใครทำได้สำเร็จไงคุณก่อน
ก็จริงครับนั่นก็สาเหตุที่ต้องเลือกเรานะครับ
ซึ่งมันมีอีกหลายเรื่องนะครับความจริงเรื่องที่เราเสนอที่ คนอื่นอาจจะไม่พูดถึง
คนอื่นอาจจะไม่กล้าเสนออย่างเมื่อสักครู่คุณภาคภูมิพูดถึงเรื่องของพลังงานนะครับ

วิธีการยังไงคุณกรเรื่องมันมีวิธีการหรือโมเดลยังไงในการเอาพนัน
อันดับแรกนะครับ อันดับอันดับแรกเนี่ย
พรรคเราเป็นพรรคที่เชื่อในเรื่องของการกระจายอำนาจ นะครับ ครับ
ต้องเป็นคนในพื้นที่เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจ นะครับ ครับ
บางพื้นที่เขาบอกมาเลยเขาพร้อมเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ก็อันดับแรกไปทำประชาพิจารณ์ดูนะครับ ประชามติดูว่าเอาไหมนะฮะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าข้อสรุปคือคือเอานะฮะแล้วควรจะมีกติกาในการควบคุมกำกับดูแลยังไง
ให้ใครใครเข้าได้บ้างบางประเทศเขาบอกให้ต่างชาติเข้าได้เท่านั้น
ประเทศเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าฝืนความจริงเลย
เราพยายามที่จะแก้ปัญหาบ่อนเถื่อนในประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คนไทยเข้า
แต่ให้พิสูจน์เงินในบัญชีไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
มันมีรายละเอียดเยอะที่ที่สามารถที่จะกำหนดเป็นกติกาในการกำกับนะครับ
ไม่ให้ เยาวชนเข้าไปเล่นหรือว่าบุคคลที่ที่ควรที่จะอยู่ห่างการพนันนะครับ
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นผมผมมองว่าวิธีการขั้นตอนเนี่ยมันต้องมาจากข้างล่าง นะครับ ครับ
อย่าไปชี้ว่าเฮ้ยมันต้องไปที่โน่นที่นี่ แล้วก็ ผมเชื่อในหลักคิดแนวสตาร์ทอัพนะครับ
ในการมี sandbox คำว่า sandbox เนี่ยเราจะคุ้นเคยจากภูเก็ตนะครับ ช่วงโควิด อ่า
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยแซนด์บ็อกซ์ในภาษาสตาร์ทอัพคือพื้นที่ทดลอง นะครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ลองผิดลองถูกได้นะฮะโดยที่ถ้าสมมติมีความผิดพลาดเนี่ย
ความเสียหายมันไม่ล้นออกไปข้างนอก มันไม่ได้แบบกระทบกับคนจำนวนมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองดูสมมุติมีเมืองหนึ่ง จะเป็นสงขลาจะเป็นภูเก็ตจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ที่เขาบอกเออเขาเขาอยากให้มีการลงทุนในคาสิโนรีสอร์ทมีการลงทุนในที่นั้นนะเราก็คอยประเมินว่าผลเป็นยังไง
ตกลงมันมันมันเสียหายหรือมันดียังไงกับสังคม
นะครับหลังจากนั้นพอเรามีบทบทบทเรียนเรียนรู้จากตรงนี้ได้ปรับกฎเกณฑ์กติกาให้เหมาะสมเนี่ยหลังจากนั้นค่อยพิจารณาเปิดแหล่งที่ สอง ที่ สาม
คือเรียนรู้แต่ถ้าเราไม่เริ่มเดินก้าวแรกนะเราไม่กล้าเลยเพราะกลัวไปหมดนะมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณภาคภูมิทราบไหมครับว่าอย่างที่ลาสเวกัสเนี่ย
รายได้ของรีสอร์ทที่มาจากการพนันจริงๆเนี่ย

มาจากอาหาร มาจากบริการอื่นๆ
ซึ่งตรงนั้นแหละคือโอกาสในแง่ของอาชีพ
ของของคนไทยในในอนาคต
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเราปล่อยให้เงินมันไหลออกไปที่รีสอร์ท
ที่ประเทศอื่นที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราทำไม
ในเมื่อถ้าเราทำเราทำได้ดีกว่าเขาอยู่แล้วแน่นอน
แล้วก็ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย
ทุกคนทั่วโลกเขาก็อยากที่มาลงทุนในบ้านเรา
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันถึงเวลาครับ
แต่ว่าคนที่จะตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่นี่ก็คือคนในพื้นที่
ไม่มีใครที่ไปบังคับนะครับว่ามันจะต้องเกิดในพื้นที่ของคุณ

หวยใต้ดินเนี่ยผมคิดว่ามาตรการหนึ่งเนี่ย
ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาในตัวระบบลอตเตอรี่
แต่อย่างสำนักงานสลากเขาก็เพิ่งผ่านคอลโมไปใช่ไหม
ในโมเดลเรื่อง ยังไม่ได้ผ่านครับแต่ว่า
เป็นลักษณะ เขาเขาจะออกเขาจะออก
ใช่แต่เขามีแนวคิดที่จะออก Product ใหม่

ที่ออกมาขายเยอะขึ้นเยอะมากนะครับ คือสมัยผม

สามสิบ ล้านใบต่องวด มันเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยร้อยล้านใบต่องวด อันนี้ทั้งขายใบแล้วก็เป๋าตังค์หรือเปล่า อ่าใช่ตอน นี้พิมพ์ ต่อ งวดเนี่ยหนึ่งร้อยล้านฉบับอ่า มันกระจายทั้งหมดเลยครับ ใช่ ทั้ง ใบและ ใบเป๋า ตังแล้วก็แอป เอกชนทุกอย่างเนี่ย

ประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น กว่าล้านบาท
มันเงินใครอะเงินประชาชนทั้งนั้น

แล้วไม่ใช่ประชาชนคือเราก็รู้กันอยู่
วาตกรรมอมตะบ้านเรานะครับ

คนจนเล่นอะไรเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่
นะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ย

มันคือเงินคนยากคนจนอีกต่างหาก

มันกลับไปช่วยเขา
ในระดับที่เหมาะสมแล้วหรือยัง

ผมมองว่าแทนที่เงินส่วนนี้เนี่ย
จะเข้าคลัง ไปซะทั้งหมด

จัดมาเพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษา
จัดมาเพื่อที่จะลงไปพัฒนา

ในทางสังคมนะครับเพราะเขามองว่า
มันมันมันเป็นรายได้ที่มาจากการพนัน
มันก็ควรที่ลงไปช่วยแก้ปัญหาความยากจน

ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำด้วย

ถ้าหวยใต้ดินเนี่ยวิธีวิธีเดียวที่จะ

ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยก็คือเอามันไว้บนดิน ครับ
แล้วทำให้มันดีกว่าหรืออย่างน้อยเท่ากัน
ก็ยกตัวอย่างสมมติอย่างที่กองสลากเขาจะออก

ตัวสองตัวนะครับอะไรประมาณอย่างนั้น
มันก็คือสินค้าที่จะเอาไปแข่งกับ

เอาล่ะบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีทางแข่งได้หรอก

รางวัลอาจจะอาจจะน้อยลงแล้วนะครับ

ก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือคุณคุณเล่นกับรัฐเนี่ยมัน มันไม่มีใครเจ้าเจ้ามือเขาไม่หนี นะฮะมันก็มันก็น่าที่จะอืม

ได้ในอันนี้คือนโยบายเรื่องของสิ่งต่างที่มันเป็นอะไรเทา
โดยที่ไปไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อยู่ใต้ดินใต้ไปอยู่กับมาเฟียผู้มีอิทธิ
อะไรก็ไม่รู้เอาขึ้นมาให้มัน
เป็น เป็นอะไรที่มันเป็นดอกเป็นผลกับกับประชาชนบ้างดีกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ ใช่ฮะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ